คุณผู้ชมมาดูรัฐบาลสายเปย์กันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ลดแรกแจกแถมชิมช็อปใช้นะคะ
มาตรการออกมาพรั่งพลูมากนะคะ
ล่าสุดบอกว่าเตรียมที่จะลดเรื่องของค่ารถโดยสารรถไฟฟ้า
ให้กับผู้โดยสารในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะคะ

นี่ค่ะเปิดเผยโดยท่านนี้เลยนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลองหน่อยได้ไหมลองไปศึกษาแนวทางการปรับลดอัตราค่า
โดยสารรถไฟฟ้าโดยไม่ให้มีผลกระทบต่อการต่อสัญญา
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง
เทาความเดือดร้อนให้กับผู้โดยสารลดภาระค่าครองชีพ
ที่จะต้องควักเงินจากกระเป๋าใช้จ่ายในแต่ละวัน
แล้วก็เตรียมที่จะเอาเรื่องนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุม
คณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
เพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนชาวไทย
คนที่จะได้ใช้จริงน่าจะคนที่ใช้รถโดยสารรถไฟฟ้าในกรุงเทพนะ

นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
บอกว่าบอร์ดรฟมจะพิจารณาดูไว้สองมาตรการหลัก
คือมาตรการแรกเนี่ยเปิดจำหน่ายตัวโดยสารร่วมระหว่างรถไฟฟ้าก็คือบนดินเนี่ยนะคะ
กับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินสายสีม่วงคิดอัตราค่าโดยสารต่อเที่ยวที่ถูกลง
ส่วนมาตรการที่สองคือลดอัตราค่าโดยสารในช่วงนอกเวลาเร่งด่วน
ระหว่าง เก้า นาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงเสาร์อาทิตย์ของรถไฟฟ้าสายสีม่วง
คือปัจจุบันรถไฟฟ้าสายสีม่วงเก็บอัตราค่าโดยสารอยู่ที่ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาทต่อเที่ยว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพิจารณาว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย
จะปรับลดให้น้อยลงกว่านี้ได้ไหมถูกลงกว่านี้ได้ไหม
ถามว่าดีไหมดีแต่ว่านักวิชาการเขาก็เตือน
ว่าใช้นโยบายแจกเงินแบบนี้มากเกินไประวังเศรษฐกิจมันจะพัง
ประเทศมันจะย่ำแย่ไปมากกว่านี้ฝากเตือนไปยังรัฐบาลด้วย
ศกเขาก็บอกมานะว่าอย่าไปเชื่อเฟคนิวส์

เศรษฐกิจไทยกำลังเจริญเติบโต
คุณผู้ชมเราท่านรู้ดีสุดนะคะ

เหมือนข่าวที่อ่านเมื่อกี้ไงคนไม่เข้าร้าน
ก็เครียดผูกคอตายกันไปนะครับ